ไปมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับอดีตนักการเมืองดังเป็นรองนายกคนหนึ่ง
เชื่อว่าทุกคนจำได้ อักษรย่อยอยักษ์
ค่ะ มาก ตอนนั้นเป็นข่าวดังมาก แล้วบอกเป็นนักการเมืองที่เคยเป็นหัวหน้าพักด้วย
ใช่ ค่ะ พรรคเพื่อไทย ทนายตั้มบอกว่าผมจะไปทำร้ายพรรคผมทำไม
แต่เป็นลูกความเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงจริง อืม
ตอนนั้นใครที่ทำผิดอะไรยังไงเขาก็แจ้งความดำเนินคดี
ว่าความให้อะไรก็ว่ากันไปทางฝั่งของนักการเมืองคนนี้ก็ฟ้องกลับนะ อ่า ค่ะ
ประชาชนเนี่ยเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยซึ่งความจริงก่อนหน้านี้
คนที่ทราบก็จะรู้อยู่แล้วค่ะแต่ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทนายตั้มแจ้งข่าวฮะบอกผมเนี่ยลาออกจากการเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยแล้ว
โอ้ แล้วก็มีภาพนี้เผยแพร่ออกมา ขวามือคือทนายตั้ม
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเอาขอดูภาพที่กว้างกว่านี้หน่อย
เมื่อสักครู่นี้นะนี่ฮะ ซ้ายมือคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
นี่เป็นผู้บริหาร ของพรรคพลังประชารัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
แม่ ทนายกับกระทรวงยุติธรรมนี่ดูเข้ากันดีนะฮะ
คือมีข่าวว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยพอทราบข่าวว่าทนายตั้มลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ก็เลยชวนทนายตั้ม
ให้มาทำงานทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ลงสส แล้วถ้าได้รับเลือกตั้งให้เป็นสส จะได้เอาความรู้ไปช่วยเหลือประชาชน
ทนายตั้มยังไม่ได้รับปากนะครับท่านผู้ชมครับแต่บอกว่าขอกลับไปตัดสินใจก่อน
ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ฮะสิ้นเดือนนี้ก็คงจะมีคำตอบให้
ก็ถือว่าคงจะทันกำหนดในการสมัครเป็นสมาชิกพักการเมืองนั่นแหละ
ถ้าต้องลงเลือกตั้งเป็นสอสอของพักไหนแล้วเขาจะมีเรื่องของวันเวลาในการเป็นสมาชิกพักการเมืองนะครับ
เดี๋ยวรอฟังอีกทีนะฮะ ความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐนะครับวันนี้
มีความเคลื่อนไหวของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ ก่อนหน้านี้เคยนำทีมสสพรรคเศรษฐกิจไทย ที่ออกจากพลังประชารัฐมาอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยอะนี่ฮะ
แล้วไปคุกเข่าเอาพวงมาลัยไปไหว้พลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
พร้อมกับข่าวว่าจะกลับมาอยู่พักพลังประชารัฐกลับมาอยู่บ้านหลังเดิมแล้วนะ
เพราะบิ๊กตู่ไม่อยู่แล้วไปอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้ว
ล่าสุดวันนี้นะครับมีรายงานว่าร้อยเอกธรรมนัฐนำทีมสสพรรคเศรษฐกิจไทย มาสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยใช้วิธีให้คณะกรรมการบริหารพักเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีมติขับให้พ้นพัก
เพราะถ้าสอสอถูกขับพ้นพัก จะยังคงสถานะสอสออยู่
แต่ต้องไปหาพักใหม่สังกัดภายในสามสิบวัน
แต่ถ้าลาออกเนี่ยจะสิ้นสภาพการเป็นสอสอเลย
เพราะว่าลำนูนกำหนดว่าคนเป็นสอสอต้องสังกัดภาคการเมือง
ก็เลยให้พักเศรษฐกิจไทยมีมติขับออกมานะฮะ
ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวคงมาสมัครเป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐนะครับ
คุณไผลลิกนะฮะนี่เป็นสสกำแพงเพชรนะฮะ
คนสนิทของร้อยเอกธรรมนัฐก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้ว
จากนี้ไปก็คือเดินหน้าลงพื้นที่หาเสียงเลือกตั้งนะครับ
พรรคภูมิใจไทยนะครับวันนี้เปิดตัวผู้สมัครหลายคนหลายเขตนะครับ

สจในแต่ละพื้นที่อยู่แล้วนะครับ

วันนี้ก็มาเปิดตัวสจเปิ้ลนางดารุณีภูลประสิทธิ์นะครับ
มีว่าที่ผู้สมัครสอสอปฐุมธานีเจ็ดเขตด้วยนะฮะ
ที่วันนี้ก็มาเปิดตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งในนั้นคือสจหนึ่งนะฮะนางสาวนัทธิดา
ที่เป็นทีมงานของบิ๊กแจ๊ด พลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายกอบจปฐุมธานีนะครับ
แต่ก็มีประเด็นดราม่าทางฝั่งของพักเพื่อไทย
ที่จะไม่ส่งลงสมัครในพื้นที่เขตสามนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่กับภูมิใจไทยนะครับ
ทางสจเปิ้ลเองนะฮะ คุณดรุณีนะฮะ
ยอมรับว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็ทาบทามให้ไปลงสมัครสอสอในนามพักพลังประชารัฐ
แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันมีเจ้าถิ่นอยู่แล้ว
เลยตัดสินใจเลือกมาอยู่กับพักภูมิใจไทย
มั่นใจว่าจะสู้กระดูกเบอร์ใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐได้

นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่ะแล้วยังไงเดี๋ยว
ดูก่อนเดี๋ยวไปคุยกับ ไปคุยกับรัฐมนตรีก่อน
แล้วก็จะแบบจะมาบอกเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกเนี่ย ค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ช่วงนี้ก็ต้องแหม่ชี้แจงข่าว
ไม่เว้นวันนะฮะคือล่าสุดเนี่ยมีการเผยแพร่ภาพที่คุณอนุทินเดินทางไป
ร่วมแสดงความอาลัยในงานศพคุณแม่ของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นะฮะ
ภรรยาของ คุณทักษิณชินวัฒน์นะครับ
ซึ่งเอ๊ะจะเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ
ที่ไปเจอเจอแล้วก็ไปไหว้คุณหญิงพจมานด้วยความเคารพนอบน้อม
คุณอนุทินบอกก็เป็นเพราะว่ารู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วตั้งแต่สมัยอยู่พักไทยรักไทย
ไม่ได้สื่อความหมายอะไรในทางการเมืองเป็นพิเศษนะฮะ
ขณะเดียวกันก็ไม่ได้คุยเรื่องการเมืองกันในงานด้วย
เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยเรื่องการเมืองกัน แต่คุณอนุทินบอกได้เจอคุณอิงแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยนะฮะก็ดูแล้วก็เป็น ใช่ค่ะ
ผู้ที่มีพลังความเป็นนักสู้ มีความพร้อมในการทำงานทางการเมืองนะฮะ
ส่วนตัวของคุณอนุทินบอกตัวผมเองก็เป็นผู้นำของพักภูมิใจไทย
เจอเจอกันก็พูดคุยกันให้กำลังใจกันตามปกติ
ส่วนเรื่องทางการเมืองก็ว่ากันอีกบทบาทหนึ่ง

เมื่อวานได้ได้เจอ คุยอะไร ไม่ได้คุยอะไรมาก